ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัสดุผิดกฎหมายบ้างล่ะ
มีอายการมีตำรวจมีอะไรโทรมากันเต็มเลย
อีกหนึ่งเคสที่เจอกันบ่อยมากคือเป็นแก๊งทวงเงินบอก
คุณภาคภูมิคุณมากู้เงินจ่ายเงินคืนหรือยัง
บางทีก็บอกว่าญาติของเรานี่แหละ ติดเงินเขาอยู่ ใช่
แล้วโทรมาข่มขู่บอกว่าถ้าไม่คืนเดี๋ยวจะตามไปตี

แต่กับพี่ปานมุกเหล่านี้ใช้ไม่ได้ผลนะคะ

ยืมกู้เมื่อไหร่คะ
ก็เมื่อเดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เองอะ
วันที่ยี่สิบสี่ไม่ได้ยืมตังค์ใครค่ะ
ใน

ค่ะ

ค่ะ เลขบัญเลขบัญชีธนา

เลขอะไรคะ

อะไรนะครับ

เม บัญชีธนาคาร

ถ้าคุณ

อยู่ไหนอยู่ขอนแก่นครับ

อยู่ ตำบลทุ่งกระ
อค่ะคุณพี่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวผมติดต่อ

เป็นไงคะ โอ้โหเอาพี่น้องชาว

ไม่ได้ยืมเงินใครค่ะครับพอถามเลขบัญชีบอกเอาคุณโอนเงินมา
คุณต้องรู้สิว่าเลขบัญชีฉันคือเลขอะไร
อีกฝ่ายก็อึกอักตอบไม่ได้เอาเลขบัญชีหรือเลขธนาคาร
พี่ปานก็ตอบไปแบบหงุดหงิดก็เลขบัญชีธนาคารนั่นแหละค่ะ ครับ
สุดท้ายแล้วทำเป็นมาขู่บอกว่ารู้นะว่าลูกค้าอยู่ขอนแก่น
ปานแกเลยแหล่งใต้ใส่เลยบอกโอ้ยอยู่จังหวัดตรังจ้า
อยู่บ้านคนเดียวค่ะ แล้วก็ทีนี้น้องก็โทรมาหาน้องสาวค่ะ
น้องสาวถือโทรศัพท์อยู่แล้วก็ทีนี้เป็นโทรศัพท์ของน้าสาวอีกทีนึง
ปานอยู่บ้านคนเดียวค่ะ แล้วก็ทีนี้น้องก็ไม่รู้จะเอาไปให้ผู้ใหญ่คนไหน
ก็เลยเอามาให้หนูคุยค่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเราไป
ไปกู้ตังค์ไว้แล้วก็ต้องใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าที่เขาโอนตังมาให้เรา
ตอนเรากู้เนี่ยโอนตังเข้ามาในบัญชีไหนเจ้าของบัญชีชื่ออะไร
เลขบัญชีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเขาก็ตอบไม่ได้ค่ะ
ก็ด่าเลยค่ะซัดไปเลยสิคะคุณตำรวจซัดไปเลยค่ะ เออ
ปานเป็นคนวางเองค่ะวางเองป้องกันการด่ากลับค่ะเออเราก็แบบว่าเออกดวางเลยค่ะเออ
ดิฉันฟังดิฉันก็อดขำไม่ได้ พี่ปานหัวเราะได้อร่อยมาก
จริงพี่วันจัดเต็มมากเอาฝากคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าเจอแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไร
ไม่ว่าจะเป็นพัสดุผิดกฎหมายหรืออะไรต่างลองถามรายละเอียดดูส่งให้ใครส่งเมื่อไหร่ส่งที่ไหน
พอซักรายละเอียดมากเข้าเดี๋ยวฝ่ายนั้นเขาตัดสายทิ้งไปเองค่ะเพราะเขารู้สึกว่าอุ้ยตอบไม่ได้แล้ว
คือถ้าเรามั่นใจว่าไม่เคยยืมเงิน ไม่เคยมีของ ตกค้างหนีภาษีไม่ได้จ่ายภาษีอะไรไม่ต้องไปกลัวเลย ไม่ต้องไปกลัวเลยนะฮะ อืมใช่ค่ะอืม